คือน้องหมาเนี่ยโดนรถคันนี้เหยียบ ทับ หมาไม่ตายนะครับแต่ก็ อุ้ย
เจ็บหนักแหละเดี๋ยวถ้าทีมงานใช้ภาพอีกครั้งเนี่ยเราไม่
ต้องปล่อยจนถึงภาพตอนที่น้องหมาร้องแล้วนะเดี๋ยวแค่หยุด
ตรงจังหวะที่กำลังจะชนก็พอแล้วโอเคโอ้ยเดี๋ยวเราไปภาพ
อื่นเลยครับ เพราะว่าเข้าใจเลยคนรักสัตว์นี่ก็คงจะสะเทือนใช่
ใจมากนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีคนร้องเรียนผ่านทางมูลนิ
บางคนไม่ได้ยิน แล้วตอนนี้เนี่ยเขาแจ้งความเอาผิดแล้วนะ
ครับว่ากันว่าคนที่ขับรถคันนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่
เทศบาลบางละมุงต้องการพิสูจน์เจตนาว่าคุณตั้งใจขับรถ
หมาจนหมามันเจ็บหนักหรือถึงขั้นพิการตลอดชีวิตหรือเปล่า
หมาตัวนี้อาศัยอยู่บริเวณที่ตั้งสำนักงานเทศบาลบางละมุง
ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าวงจรปิดเป็นภาพหลักฐาน
ชัดเจนน้องหมาเนี่ยอาการหนักนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอมี
คนเข้าไปช่วยเหลือแล้วเรียกให้คนขับจอดสิ่งที่พบก็คือ
เขาบอกว่าอ้าวทำไมอะ ชาวบ้านบอกก็คุณเหยียบเหยียบรถ
แล้วก็เนี่ยชนหมาเนี่ยทับหมาเนี่ยเขาบอกว่าก็พาไปโรงพยาบาล
เองสิเป็นซะอย่างนั้นครับอันนี้พลเมืองดีเขาบอกนะสภาพของ
น้องหมาตัวนี้เป็นยังไงเอาดูกันหน่อยครับนี่ฮะ หมาสีดำ โอ้ยลูก
ตัวนี้ครับตัวเดียวกันกับในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับพลเมือง
กระดูกสันหลังข้อรองสุดท้ายหักฮะ เนี่ยครับและนี่คือผลที่มีการส่งข้อ โอ้ย
วงกลมแดงเห็นชัดๆครับนี่ฮะต้องผ่าตัดแล้วถ้าผ่าตัดแล้วน้อง
จะหายเป็นปกติไหมหมาตัวนี้จะกลับมาวิ่งได้เหมือนปกติจะ
ได้ปกติไหมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะพิกลพิการไปจนตายครับ
ชาวเน็ตก็เลยกระหน่ำคอมเมนต์เลยบอกว่าโอ้โหจิตใจคนที่
ขับรถแล้วเหยียบหมาทับหมาเนี่ยทำด้วยอะไรอยากจะให้เจ้าตัว
ออกมาแสดงความรับผิดชอบเดี๋ยวเรื่องนี้รอติดตามความ
คืบหน้านะครับคำชี้แจงคำอธิบายจากคนที่ขับรถคันนี้
รวมไปถึงความคืบหน้าทางคดีเพราะว่าจริงๆแล้วอาจจะ
เข้าข่ายความผิดทารุณกรรมสัตว์หรือไม่อย่างไรเพราะก็มี
กฎหมายตรงจุดนี้ คุ้มครองความเป็นอยู่และความปลอดภัยของ ค่ะ
พวกน้องหมาน้องแมวด้วยเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าครับ
เสียงร้องมันเจ็บปวดจริงๆนะคะ ใช่ครับ